พริตตี้สาวท่านนี้นะครับถูกแฟนนุ่มนักธุรกิจ
หึงหวงแล้วก็ทำร้ายจนน่วมเลย
ตอนไปเจอเนี่ยเขาบอกเลือดเปลือตัวทีเดียว
แล้วคุณผู้ชมปากแตกไม่พอต้องเรียกปากฉีก
ปากตรงนี้เธอเย็บไปสิบเอ็ดเข็มนะครับคุณผู้ชมฮะ
โดนอะไรก็ไม่รู้นะฮะ
แต่ผู้ชายบอกว่าอย่าแจ้งความนะ
ไม่กลัวหรอกรู้จักกับนายตำรวจใหญ่
แต่เธอบอกว่าลูกผู้หญิงอย่างฉัน
ฉันจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุด
นะฮะนางสาวฟ้าอายุยี่สิบห้าปี
เธอเป็นนางแบบด้วยและเป็นพริตตี้สาว
นำหลักฐานใบตรวจร่างกายแล้วก็เสื้อผ้าที่เปื้อนเลือดนะฮะ
เข้าแจ้งความกับตำรวจนะครับสอนอทุ่งครุให้ดำเนินคดีกับนายบอย
แฟนนุ่มนักธุรกิจที่ทำร้ายร่างกายเธอจนบาดเจ็บนะฮะ
แล้วก็ขู่ไม่ให้แจ้งความเพราะว่าเขาบอกว่าเขารู้จักตำรวจชั้นผู้ใหญ่
นางสาวฟ้าเนี่ยเล่าบอกว่าเหตุเกิดเนี่ยเที่ยงคืนสิบสามมีนาคมที่ผ่านมาครับ
อาศัยอยู่ที่บ้านพักของฝ่ายชายนั่นแหละเกิดมีปากเสียงกัน
เพราะฝ่ายชายหึงหวง กระทั่งฝ่ายชายทะเลาะกันแล้วเอ่ยปากบอกเลิกครับ
แล้วก็พยายามยื้อแย่งโทรศัพท์มือถือของเธอเธอจึงเปิดประตูห้อง
จะเดินหนีว่างั้นเถอะ จากนั้นฝ่ายชายอ้างว่าเธอเนี่ยนะ
เปิดประตูไปชนหน้าผากของเขาเขาก็เลยโมโหตอนยื้อแย่งกันนะครับ
เข้าทำร้ายร่างกายแล้วก็พยายามบีบคอเธอ กระทั่งเวลาผ่านไปประมาณเกือบชั่วโมงครับ
ลูกพี่ลูกน้องของฝ่ายหญิงได้ยินเสียงครับรีบเข้ามาช่วยมาห้าม
จนฝ่ายชายเนี่ยตอนนั้นใจเย็นลงแล้ว น้องชายเนี่ยพาฝ่ายหญิงนะครับ
ไปส่งโรงพยาบาล ปากฉีกนะครับเนี่ยฮะดูนะฮะ ตรงนี้นะครับ
เย็บถึงสิบเอ็ดเข็มที่มุมปากนอกจากนี้ยังมีรอยฟกช้ำที่รอบดวงตาข้างซ้ายนะครับ
ช้ำที่คอกล้ามเนื้อบริเวณบ่าด้านซ้ายของเธอเนี่ยอักเสบด้วย
เธอยืนยันจะดำเนินคดีกับอดีตแฟนหนุ่มให้ถึงที่สุดครับเพราะว่าแฟนหนุ่มอ้างบอกว่าไม่กลัวหรอกกฎหมายอะ
แล้วก็เกรงว่าฝ่ายชายจะกลับมาทำร้ายซ้ำอีก
จึงอยากจะให้บทเรียนกับฝ่ายชายนะครับ
ว่าไม่ใช่จะทำอะไรกับผู้หญิงก็ได้
เธอเสียใจฮะยอมรับว่าแม้เจ็บขนาดนี้ก็เสียใจ
เสียใจที่คบกันมาเกือบปี
ทั้งที่ไม่เคยมีพฤติการเช่นนี้มาก่อนเลย
ไม่คิดว่าคนเคยรักกันจะทำกันได้ขนาดนี้
หลังเกิดเหตุเธอเก็บเสื้อผ้าแล้วข้าวของออกจากบ้านแฟนนุ่มครับ
กลับไปยังบ้านของเธอที่คลองสี่ปฐุมธานีนะฮะ
แต่อดีตแฟนนุ่มเนี่ยยังก็พยายามติดต่อมานะฮะ
ผ่านเพื่อนขอให้จบได้ไหม

จะเยียวยาจะอะไรก็ว่ามา

เธอเรียกไปสี่แสนครับฝ่ายชายปฏิเสธ

นะฮะแล้วฝ่ายชายก็ยังไม่มีทีท่าว่า
จะสำนึกผิดหรือจะยอมขอโทษเธอบอกแบบนั้น
เบื้องต้นตำรวจสอบปากคำแล้วก็รวบรวมหลักฐานนะครับ
จะออกหมายเรียกอดีตแฟนนุ่มเข้าให้ปากคำ
แล้วเตรียมจะพิจารณาแจ้งข้อกล่าวหาต่อไปครับ